ของคุณชนะเนี่ยเราแซวกันได้ทุกวัน
แต่ว่าเรื่องของลอตเตอรี่เนี่ยคุณผู้ชมอยากจะบอกแบบนี้
มีแม่ค้าลอตเตอรี่เขาไปในร้านขายส้มตำ
แล้วเขาก็ไปทำลอตเตอรี่หล่นหาย
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าลอตเตอรี่ที่เขาทำหล่นเนี่ยมันถูกรางวัลด้วยนะ

แต่โชคดีเหลือเกินที่เจ้าของร้านนะคะมีคุณธรรมจริยธรรม
เขาก็ประกาศตามหาแม่ค้าขายลอตเตอรี่นี่แหละ
ว่าใครกันเป็นเจ้าของลอตเตอรี่นี้มารับไปด้วยเพราะมันเป็นลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล
ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเลยนะจ๊ะ
ร้านนี้ก็คือร้านเจ๊อ๋อยส้มตำยำปู
อยู่ที่ตำบลท่าหนักอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ถึงที่เลยเอาไหมพี่ซื้อลอตเตอรี่ไหมคะจ้า
มีนี่แหละช่วงระหว่างที่พี่เขาแวะมาโต๊ะนี้เห็นไหมคะ
ภาพวงจรปิดแล้วเราก็ทำให้คุณผู้ชมเห็นชัดเลยว่า
มีลอตเตอรี่จำนวนนึงเนี่ยร่วงลงมาสามใบด้วยกันคุณผู้ชม
เห็นชัดแบบนี้เอารู้แน่แหละ
รู้แน่แหละว่าสามใบนี้นะหล่นมาจากใคร
ทีนี้เจ้าของร้านส้มตำก็คือพี่รัตนพรเอี่ยมตะโก
เขาบอกว่าเมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็มีแม่ค้าเข้ามาในร้านแล้วก็มาขายลอตเตอรี่ให้กับลูกค้า
แล้วก็ทำลอตเตอรี่หล่นลงไปโดยที่เขาไม่รู้ตัว
ทางร้านอ้าวเห็นลอตเตอรี่หล่นอยู่แบบนี้
ไม่ได้นิ่งนอนใจนะจ๊ะก็เลยตามหา
ตอนแรกนึกว่าเป็นลูกค้าที่มาทานอาหารเนี่ย
ทำหล่นเอาไว้ ก็ตามหาถามหาลูกค้าทำหล่นไว้ไหมคะ
ก็ไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของก็เลยมาเปิดกล้องวงจรปิดดู
เห็นชัดเจนนะจ๊ะว่าเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ทำหล่นเอง
เป็นของแม่ค้านะไม่ใช่เป็นของครู

ไม่ต้องเถียงกันว่าของครูหรือของลุง
หลักฐานชัดเจนแล้วว่าเป็นของแม่ค้าลอตเตอรี่เอง

ถูกต้องนะทีนี้ยังไงต่อ
แม่ค้ารายนี้เจ้าของร้านรายนี้เขาก็มีความซื่อสัตว์ค่ะ
เขาก็ตามหานะว่าใครกันที่เป็นเจ้าของลอตเตอรี่
ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าใครเป็นคือเขายังไม่มาแสดงตัว

พี่เขาชี้ให้ดูเลยว่าเนี่ยที่มันหล่นลงมาตรงนี้นะ
เป็นเลขอะไรมีกี่ใบบ้าง
แกะออกมาดู มันเป็นเลขท้าย ของงวดที่ เก้าสี่ สองตัว
ผ่านมานี่เอง พี่เจ้าของร้านเขาก็เอา
ไปซื้อด้วยเหมือนกันใช่เขาเอาเลขที่หล่นนี่แหละ
ไปซื้อมาใบหนึ่ง ไปซื้อมาต่างหาก

เออนั่นแหละก็เป็นความโชคดีเห็นไหม
ถ้าเรามองในแง่มุมว่าพี่เขามีความบริสุทธิ์ใจ

ไม่ให้คิดจะไปเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง

แล้วก็ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบ
เป็นเรื่องของความซื่อสัตว์เจตนาของตัวเอง
ก็ได้รับโชคได้ลาบตามแบบนี้ไป
คือเขาบอกว่าคนทำดียังไงมันก็ต้องได้ดีตอบแทนอยู่แล้ว
ซื่อสัตว์ไปเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรเสียหายหรอก
ถ้าเราเจอของหล่นหายเราเก็บไปคืนเจ้าของ ค่ะ
บางทีไม่มีคนเห็นไม่มีตำรวจเห็น
เทวดาฟ้าดินเห็นนะคุณผู้ชมเขาจดเอาไว้แล้วว่าเราทำดีเราก็จะได้ดี และที่สำคัญ
ตอนนี้ต้องทำดีเราก็จะได้ดี